อีกที่หนึ่งพอคุณพูดถึงเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยุธยา
หลายคนค่ะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนรธาตุพุทธคุณ
หลายคนก็บอกว่าเอ้ยไปขอโชคขอลาบที่นี่นี่เด็ดจริง
เอาฟังหูไว้หูแล้วไปดูกันค่ะ
ไปที่แห่งนี้กันนะคะที่นี่เนี่ยคือภายในอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
ตั้งอยู่บนถนนสายบางปะอินบางบัวทองตะบนโพแตงอำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
บรรยากาศนี่เนื้องแน่นไปด้วยประชาชนคนที่มีความเลื่อมใสสัทธาเนี่ยนะคะ
เขาก็มากันในช่วงตรุษจีนเพื่อขอโชคขอลาบขอความเป็นสิริมงคลให้เห็งทำมาค้าขึ้น
คุณดูสิน้ำแดงที่เอามาถวายอะโอ้โหจะเป็นตึกอยู่แล้วเนี่ย
เขาก็มาถวายมากราบไหว้ขอพรแบบนี้
ส่วนมากนี่นะก็จะมาขอโชคขอลาบกับกุมารเจ้าสัวเฮงและพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธ
เขาเชื่อกันว่าทั้งกุมารทองทั้งพ่อปู่ฤษีเนี่ย
ศักดิ์สิทธิ์มากนะในเรื่องของการให้โชค
หลายคนที่มาเขาก็กราบไหว้ขอโชคขอลาบแล้วบอกว่าให้สมหวัง
พอสมหวังแล้วเนี่ยก็เลยกลับมาถวายน้ำแดงถวายฟักทอง

แต่คุณผู้ชมบางคนไม่ได้โชคได้ลาบก็มีเหมือนกัน
อันนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะไม่ใช่ทุกคนจะโชคดีไป
แต่หลายคนมาปุ๊บเนี่ยนะกราบไหว้ขอพรเรียบร้อยแล้ว
ไม่กลับบ้านมือเปล่าไม่กลับทันทีต้องมาจุดนี้
ส่องน้ำมนต์จากอ่างนี้เลยค่ะ
อ่างนี้ก็ตั้งอยู่ภายในสาลาบุญช่วยหน้าพ่อปู่ฤษีพรหมเมษนี่แหละ
บางคนแบบดูแล้วมันเห็นไม่ชัดถ่ายรูปแล้วกัน
ถ่ายเอามือถือเนี่ยถ่ายติดกลับไปก็มีครับ
หลายคนก็มาร่วมพิธีที่เรียกว่าพิธีอาบน้ำมนต์หมื่นวัดและถวายข้าวสาร
เนี่ยตรงนี้แหละค่ะที่ทางอาสมเขาจัดขึ้นมา
เชื่อว่าเป็นการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายรวมถึงอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร
เป็นไปตามความเชื่อด้วยเป็นบรรยากาศค่ะของการขอโชคขอลาบ
ของการไปทำบุญของการไปเสี่ยงโชคของการไปที่วัดแห่งนี้
ไปที่อาสมแห่งนี้ตามความเชื่อคุณ
เขาบอกว่าช่วงสิ้นเดือนแบบนี้ก็จะไปกันเยอะ
อันนี้ก็ถือว่าเอาบรรยากาศมาให้ดูเผื่อว่าเอ๊ะใครเคยได้ยินเคยได้ฟังสถานที่แห่งนี้อยากไป
จะได้เตรียมพร้อมกันให้ถูกไปจะต้องไปอยู่จุดไหนไปทำอะไรกันบ้าง
ต้องเตรียมอะไรไปบูชาไปถวายบ้างก็เอามาให้ดูกันนะคะ
จริงที่นี่เนี่ยคนที่นิยมไปเขาจะไปถวายข้าวสารกันเยอะนะ
ใช่ค่ะอย่างที่เราเห็นกันในภาพนี่แหละไปทำพิธีแบบถวายข้าวสารอะไรแบบนี้
จริงข้าวสารเนี่ยก็จะเอาไปบริจาคด้วย
แล้วก็จริงคือมีหลายจุดในอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณแห่งนี้
ที่คุณผู้ชมไปแล้วก็ใครใครไปก็ไปอย่างที่บอกไปแล้วศรัทธาสบายใจก็ไป
ถือว่าเป็นสิริมงคลกับชีวิตก็แล้วกัน
ทำบุญทำได้ทุกโอกาสแหละมีโอกาสก็ลองไปดูนะฮะ